มีคุณตาคนหนึ่งโดนยิงตายระหว่างที่กำลังเดินเท้า

ขนำคือกระท่อมเพลิงพักปลูกเอาไว้บนเนินเขาครับ
เมื่อวานนี้ฝนตกมอเตอร์ไซค์ขึ้นไม่ได้อันตราย
ก็เลยจอดมอเตอร์ไซค์เอาไว้แล้วเดินเท้าขึ้นไป

แล้วร่างตกลงไปในเหวข้างทางครับ

แล้วก็มีร่องรอยเหมือนร่างของผู้ตาย
กลิ้งตกลงมาตรงนี้กว่าจะนำขึ้นมาได้

ดึงขึ้นมาตำรวจสพกระทู้ที่ภูเก็ตรับแจ้งช่วงตีหนึ่ง
เข้าสู่วันนี้ สิบเจ็ด มิถุนายนครับกลางดึกเมื่อคืน บอกว่าไปเจอ
ศพนายสวัสดิ์อายุ เจ็ดสิบสอง ถูกยิงตายในป่า ก็เป็นป่ารกทึบนะฮะ อยู่
บริเวณทางขึ้นสรรเขื่อนบางวาดหลังสนามกอล์ฟแห่งหนึ่งที่
อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตหลังสนามกอล์ฟจะเป็นคล้ายๆเหมือนกับ
เป็นเนินเขาย่อมนะครับ ต้องใช้รถโฟร์วีลขึ้นเท่านั้นรถยนต์
ธรรมดาไม่ได้แล้วก็เดินเท้าไปอีกประมาณกิโลกว่า จุดที่
พบศพเป็นป่ารกชัดเลยครับ ลงไปจากถนนลูกรังอีกประมาณ
เมตรถึงเจอร่างผู้ตายแล้วก็มีต้นไม้ใบย่าขึ้นปกคลุม นอน
คว่ำหน้าจมกองเลือดถูกยิงด้วยปืนยังไม่ทราบขนาดและชนิด
เข้าที่กกหูข้างขวาแล้วไปทะลุท้ายทอยด้านซ้ายครับใกล้กัน
หมวกและเป้ใส่ของของผู้ตายตกอยู่ นอกจากนี้บนพื้นถนน
ที่เป็นดินลูกรังก็ไปเจอคราบเลือดแล้วมีรองเท้าผู้ตายตก
อยู่หนึ่งข้างเห็นไหมครับว่านี่เป็นเนินเขาแล้วมองไปไกล
ตรงนู้นจะเป็นไฟในเมืองเนี่ยนะฮะจุดที่เกิดเหตุ สันนิษฐานว่า
ตายมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามถึงห้า ชั่วโมง ก็เลยนำศพส่งชนะสูตรที่โรง
พยาบาลในพื้นที่ กว่าจะเอาร่างลงมาได้ก็ค่อนข้างทุลักทุเล
เหมือนกันอย่างที่บอกระหว่างที่ไปตรวจสอบนี่ก็ยังมีฝนตก
ปลอยอยู่เลยนะครับเมื่อวานในช่วงค่ำๆฝนตกด้วยไงฮะ นายสวัสดิ์ผู้
ตายเนี่ยพื้นเพเป็นคนจังหวัดตรังแล้วเป็นเจ้าของสวน
ผลไม้แล้วก็สวนยางมีพื้นที่เป็นสิบไร่ครับแล้วเลี้ยงไก่ด้วย
นี่ครับ ตาสวัสดิ์ผู้ตาย ตาสวัสดิ์มาปลูกขนำเอาไว้ในสวน
ผลไม้อยู่กับผู้ชายอีกคนนึงอายุน้อยกว่าแต่ก็นับถือกัน
เหมือนตาหลานนะครับชื่อว่าบังหมุดอยู่กันสองคนห่างจากจุด
เจอศพไม่ไกลนักขนำหลังนี้ครับในสวนเห็นไหมฮะต้นไม้
ขึ้นล้อมรอบเต็มไปหมดเลย แล้วกว่าจะขึ้นมาถึงขนำเนี่ยต้อง
เดินเท้าลัดเลาะขึ้นมาเป็นทางดินแบบนี้ครับมันจะเป็น
เนิน ก่อนเกิดเหตุผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์ไปหาเมียครับอยู่ที่
ตำบลฉลอง ก่อนกลับมาก็เอารถไปจอดไว้บ้านเพื่อนเพื่อจะออก
ไปหากุ้งคือช่วงเย็นเย็นค่ำตาสวัสดิ์ผู้ตายเขาจะไปเดิน
หากุ้งตามหนองน้ำรอบๆเขื่อนบางวาด เพื่อจะเอามาเป็นอาหาร
สัตว์ ทำแบบนี้ทุกเมื่อเชื่อวัน ไปหาช่วงเย็นช่วงค่ำหลัง
จากนั้นก็กลับเข้ามาที่ขนำหกโมงเย็นเมื่อวานนี้ผู้ตายยัง
โทรคุยกับเมียอยู่เลยครับหลังจากนั้นพอวางสายปั๊บเมีย
ติดต่อไม่ได้อีกเลยญาติและเพื่อนก็ค้นหาจนกระทั่งมาเจอ
ว่ากลายเป็นศพถูกยิง สันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะรู้ความเคลื่อน
ไหวของผู้ตายเป็นอย่างดี เป็นไปได้ว่าอาจจะมาดักรอแล้ว
จ่อยิงระยะเผาขนอาจจะจ่อยิงจากด้านหลัง ระยะประชิดตัวจังหวะอืม
ที่ผู้ตายเขาเดินอยู่บนถนนลูกรังนี่แหละ เพราะเจอกองเลือด
ที่พื้นด้วย ค่ะ จากนั้นอาจจะเป็นไปได้ว่าพอยิงเสร็จ ผลักร่าง
ตกลงไปในเหวเนี่ยฮะเหวที่อยู่ข้างทางตรงจุดนี้อ่ามุมนี้จะเห็น
ชัด ยิงบนพื้นเสร็จปั๊บผลักตกลงไปด้านข้าง หรือยิงเสร็จร่าง
ผู้ตายกลิ้งตกลงไปบริเวณเหวข้างทางเองเป็นไปได้ทั้งหมด
ตลอดวันนี้ทั้งวันครับผู้กำกับการโรงพักกระทู้ช่วยราชการ
ตำรวจภูทรจังหวัดภูเก็ตพร้อมกับชุดสืบครับลงพื้นที่ประสาน
กับตำรวจภูทรภาคแปดไปหาหลักฐานเพิ่มเติม เขาลองเดินเท้า
กันเลยครับแบบนี้ฮะเดินเท้าจากจุดที่เกิดเหตุไปที่ขนำ
กระท่อมที่พักของผู้ตายเป็นพื้นที่ประมาณสักสามไร่เศษ
ปลูกทั้งทุเรียนมังคุดแล้วก็เลี้ยงไก่ด้วย ก็เดินเหนื่อย
เหมือนกันครับ ไปเจอนายสำราญอายุ หกสิบสาม มีสวนติดอยู่กับสวนของ
ผู้ตายบอกว่าเข้ามาอยู่ที่นี่ได้สามปีแล้วหลังจากเกษียณ
เมื่อปีหกสามก็ไม่ค่อยได้พูดคุยกับใครนอกจากเวลาจะถาง
ป่าก็จะไปบอกกับผู้ตาย ปกติผู้ตายทำงานกรีดยางพาราและ
เลี้ยงกุ้งส่วนสวนยางไม่ใช่ของผู้ตายแต่เจ้าของสวนให้
ถางย่าให้เตียนโล่ง ส่วนกรีดยางพาราเนี่ยกรีดได้เท่าไหร่ก็ให้
ผู้ตายไปเลย เขาเจอผู้ตายล่าสุดเก้าโมงเช้าเมื่อวาน บริเวณ
คลองน้ำผู้ตายบอกว่าจะนำรถไปให้ไฟแนนซ์ลองดู ฝั่งเจ้า
ของสวนที่อยู่ติดกับขนำของผู้ตายครับ
ไม่จำเป็นจริงผมจะไม่ถักไม่พูดกับใครไง ครับ คือนะเวลาผมมีทางป่า ผมจึงจะไปเล่นกับแกแกตัดย่าง ไม่ค่อยจริงๆอะไรไง
สาเหตุเบื้องต้นครับตำรวจ
ว่าอาจจะมาจากปมขัดแย้งหรือว่าข้อพิพาทเรื่องที่ดิน
ที่ผู้ตายครอบครองอยู่หรือไม่อย่างไรตอนนี้เรียกคนใกล้ชิด

เมียของผู้ตายหลานชายของผู้ตายแล้วก็บังหมุดดังนั้น
เดี๋ยวรอความคืบหน้าทางคดีต่อไปและจะรายงานให้ทราบครับ